คืนนี้ที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เขาวุ่นวายกันไปหมด
เจ้าหน้าที่ครึ่งร้อยเขาลงพื้นที่ไปออกตามหาเพราะว่ามีคนโทรแจ้งหนึ่งหกหก
สายด่วนกู้ชีพกู้ภัยอะไรแบบนี้เนี่ยนะบอกว่าช่วงประมาณสักทุ่มครึ่ง
มีอุบัติเหตุรถคว่ำแล้วก็มีคนติดอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังไปเลยกู้ชีพกู่ภัยพยาบาลออกตระเวน
หาว่ารถคว่ำตรงนี้อยู่จุดไหนยังไงจะได้ช่วยเหลือ
หากันทั้งคืนไม่เจอจนเจ้าหน้าที่บอกว่าอะยกเลิก
ภารกิจในการค้นหาแล้วแล้วเขาก็ไปตรวจสอบ
ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้าไปหนึ่งหกหกเก้าเบอร์อะไร
เขาตรวจสอบย้อนหลังเป็นเด็กผู้ชายสามคน
อายุน้อยเนี่ยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่โทรไปป่วน

บอกว่ามีรถคว่ำคนติดอยู่ในรถ

เขาเอาไปกันหมดน่ะเจ้าหน้าที่ครึ่งร้อยอย่างที่บอกอะ
รถตัดเครื่องมือตัดทางอารมณ์แบบโอ้โห ดูสิ
เจ้าหน้าที่ต้อง เรียกนะติดต่อไปเรียกผู้ปกครองบอกพามา ครับ

เจ้าหน้าที่ก็ว่ากล่าวตักเตือนไปแต่ก็ยังอายุน้อยไง

ก็ลงบันทึกประจำวันอะไรเอาไว้แล้วก็อบรมสั่งสอนไว้
คือถ้าเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยแจ้งเหตุกับตำรวจเนี่ย
อย่างมากตำรวจก็ส่งสายตรวจมาดูใช่ไหม

แต่อันนี้เป็นสายด่วนกู้ชีพกู้ภัยไง

เขามาแบบจัดเต็มมาเลยอะเพราะว่าต้องช่วยเหลือคนที่แบบ

กู้ภัยสุรินจุดอำเภอบัวเชษ
เขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะคะ
เขาบอกว่ามีคนแจ้งเข้าไปประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบห้านาที
มกราคมก็คือเมื่อวานนี้ค่ะ
บอกว่ามีรถกระบะพลิกคว่ำคนเจ็บติดอยู่ในรถแถว
แถวสี่แยกบ้านจานตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
แจ้งไปแบบนี้ โรงพยาบาลบัวเชษเขาจัดเลยนะ
มีกู้ชีพมีเจ้าหน้าที่ต่าง
เขาสนับสนุนอาสาสมัครไปกันหมด

เนี่ยค่ะสุดท้ายเขาหากันทั้งคืนอะ
ไม่เจอจนทางโรงพยาบาลบัวเชษเขาบอกว่า
ไม่เป็นไรยกเลิกภารกิจก่อนแล้วเขาจะตรวจสอบ
ถ้าเกิดเป็นการโทรป่วนจะมีการแจ้งความดำเนินคดี
ให้สพบัวเชษดำเนินคดีตามกฎหมายที่บรรยัติไว้สูงสุด

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบัวเชษพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอก
นันทวัฒน์วงหมั่นรองสารวัตรสอบสวนสพบัวเชษ
รู้แล้วว่าใครโทรเข้าไปเป็นการโทรป่วนนะคะ
สรุปคือไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง ไม่มีค่ะเป็นเด็กผู้ชายสามคนเขาโทรไปป่วน
เด็กผู้ชายคนนึงอายุสิบสี่คนนี้ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็เป็นหัวโจกค่ะ ครับ
เด็กผู้ชายอีกคนนึงอายุสิบสองเรียนอยู่ปหก
อีกคนนึงอายุสิบเอ็ดเรียนอยู่ป๕
เนี่ยสามคนนี้ ร่วมกันโทรศัพท์ไปป่วนหนึ่งหกหก
ครับ ร้อยตำรวจเอกนันทวัฒน์ก็เลยให้ตำรวจสายตรวจไปเชิญผู้ปกครอง
พาเด็กผู้ชายทั้งสามคนนี้มาที่สพบัวเชษแล้วก็มาถามว่าทำไมถึงโทรไปป่วนแบบนี้
เด็กทั้งสามคนเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
มีรุ่นพี่คนนึงบอกให้โทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าว่ารถหาย
แต่ปรากฏว่าหนึ่งหกหกเก้าไม่รับแจ้งเขาก็เลยพยายามโทรไปอีก

บอกอีกแบบนึงว่ารถกระบะคว่ำคนเจ็บติดอยู่ในรถที่สี่แยกบ้านจาน
เขาบอกแบบเนี้ยตอนแรกจะโทรไปบอกว่ารถหาย สุดท้ายเนี่ย รถหายก็ต้องแจ้งตำรวจเนี่ย
อาสากู้ภัยกว่าสี่สิบนายช่วยกันตรวจสอบแต่หาไม่เจอ
แล้วก็ตลอดการซักถามเด็กผู้ชายทั้งสามคนนี้เนี่ยนะ
ตำรวจก็พยายามที่จะว่ากล่าวตักเตือน
แล้วก็โดยเฉพาะเด็กที่เป็นหัวโจกอายุสิบสี่ที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
ตำรวจเขาถามเลยว่าเมาหรือเปล่า
ก็ยืนยันว่าเปล่านะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ
พ่อแม่ของเด็กทั้งสามคนก็อยู่ด้วย
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ดุลูกหลานตัวเองอะนะ

ระหว่างการสอบปากคำเนี่ยก็สลดนะคะ

ก็ยอมรับว่าไม่รู้ว่าจะมีคนเดือดร้อนขนาดนี้
จากการที่ตัวเองแค่โทรไปแกล้งแบบนี้

ตอนที่ตำรวจตักเตือนเด็กทั้งสามคนนี้

พ่อเป็นลูกข่าวอยู่นู่นนอนไม่หลับโทรศัพท์มาตาปูดตาโป เอง

พ้นเลย หนีไปตรงไหนก็ตามรู้หมด หนีไปไหนเขาก็ตามรู้หมดล่ะ โทรเสร็จแล้วแอบฟังอะไร

ตรงไหน ตอนที่โทรอยู่ตรงไหน ตรงสุเทพ ตรงไอออกกำลังกาย ตรงไหนครับ ออกกำลังกายตรงนี้ ตอนนั้นโทรเสร็จก็ยังไม่ ครับ
ไปไหนยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วได้ยินเสียง เออเองอายุขนาดนี้นะทำนะโอ้ยคิดถึงหัวอก

ก้มหน้าก้มตาสลดอะ

ใช่เนี่ยเจ้าตัวโตก็หัวโจกอะ

อืมเนี่ยค่ะตำรวจ
ก็เลยบอกว่ายังไม่แจ้งข้อหาอะไร

สั่งห้ามเลยว่าอย่าทำแบบนี้อีก

แต่ก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ

แจ้งเหตุลวงหลายครั้ง
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันลำบากนะ
เจ้าหน้าที่ขอความเห็นใจมาว่า
เป็นเบอร์รับแจ้งเหตุด่วนจริง
เหตุที่ต้องการความช่วยเหลือจริง

ถ้าคืนนั้นมีอุบัติเหตุจริงขึ้นมาใน
ไล่เลี่ยกันแบบนี้เจ้าหน้าที่จะทำยังไงอะ

เพราะว่ามันเป็นประวัติที่
จะติดตัวไปตลอดนะนะ โตไป ใช่

เขาขอดูประวัติหน่อยทางคดีความเคย

มีบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว เขาก็ไม่อยาก